การเมืองไทยที่ยังไม่นิ่งแบบนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงตรงไหน
ทำให้ภาคการท่องเที่ยวออกมากังวลนะครับว่าถ้าเกิดมีม็อบเกิดขึ้น
และมีความรุนแรงจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างหนักทีเดียวนะครับ
ในเรื่องนี้นาย สิทธิวัฒน์ชีวรัตนพรนะครับท่านเป็นนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวก็บอกนะครับว่า
ความไม่แน่นอนทางการเมืองตอนนี้เป็นปัจจัยน่าห่วงที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะถ้ามีการเกิดภาพการเมืองนอกสภาเกิดขึ้นลงถนนจนมีการชุมนุม
ถ้าเกิดเป็นม็อบชนม็อบเหมือนที่เคยเกิดขึ้นจะไม่ใช่ทางออกที่ดีของประเทศและจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวโดยตรงครับ
เช่นเดียวกันกับนางมริสาสุโกศลหนุนพักดีครับนายกสมาคมโรงแรมไทยก็บอกนะครับว่า
ต้องการให้ประเทศเนี่ยมีการเร่งจัดตั้งรัฐบาลไม่อยากให้เกิดความรุนแรง
เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งช้าเท่าไหร่ผลเสียก็ตกอยู่กับภาคธุรกิจมากขึ้นเท่านั้น
และหากมีการชุมนุมก็ยิ่งส่งผลไม่ดีต่อการท่องเที่ยวครับ
เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนอยากเดินทางมาแล้วหวาดระแวงกับเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะครับ
ทางด้านของนายยุทธศักดิ์สุพศรครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกว่าปีนี้
ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจำนวนของนักท่องเที่ยวจะเข้ามา สามสิบ ล้านคนตามเป้าหมายหรือไม่
เดือนแรกเดินทางเข้ามาแล้วประมาณ สิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น คน
แล้วเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเนี่ยจะมีต่างชาติเดินทางเข้ามาไม่ต่ำกว่าเดือนละสองล้านคน
โดยเฉพาะไตรมาสสุดท้ายจะเข้ามาประมาณเดือนละสามล้านคนแล้วน่าจะได้เป้าหมายสามสิบล้านคนตามที่วางเอาไว้
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ทางด้านของการเมืองกระทบอาจจะไม่ถึงตามเป้าที่วางเอาไว้แล้วก็จะสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวได้นะครับ